มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะจ
กลับมาพบกับใบตองรัชตะวันอีกครั้งในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องปรบมือ

รูปแบบไหนก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้ำแดงซึ่งจริงเนี่ยเออก็จริงนะตามที่พี่ตองพูดมาเลยเนี่ยแล้วพี่ก็แบบเห็นเอาพูดง่ายเลยไปส่องในโลกโซเชียลหรือแม้แต่เวลาพี่อยู่กับเพื่อนในวงสนทนากันเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องนี้กันว่าทำไมต้องใช้น้ำแดงใช่ไหม

ของความเชื่อที่เล่าต่อต่อกันมาข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหนเอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการฟังกันดูนะคะพร้อมไหมคะวันนี้พร้อมจ้าใบตองก็พร้อมจ้าพร้อมที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังแล้วเช่นกันนะคะพร้อมแล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลยจ้า
อะมาค่ะเขาว่ากันว่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังทั้งหลายค่ะ น้ำแดงเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่าเป็นของโปรดของนางกวักกุมารเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมตามที่ เรารู้กัน ซึ่งที่มาของการบูชาด้วยน้ำแดงอะ ก็มีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอะชอบ น้ำแดง อย่างที่เรา จินตนาการอย่างที่พี่ จ้ะ อืม อืม ครับ อืม อ๋ อ พี่รันคุยกันถกกันกับเพื่อนเนี่ยแหละ บางคนก็เชื่อว่าอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบน้ำเออๆ
แดงแหละเพราะ ว่าหลังจากไหว้แล้วได้ก็ไหว้ต่อๆไปก็เลยเชื่อว่าสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์น่าจะชอบน้ำแดง แต่บ้างเขาก็เชื่อกันว่า น้ำแดงเนี่ยมันเหมือนการสังเวยอะค่ะ การสังเวยสักการะบูชาสิ่ง ที่ตัวเองนับถือเนี่ย ถ้าจะแบบสืบต่อๆไปต่อๆไปอีกอะ น้ำแดงอะมันเป็นสีเหมือนอะไร ใจ้ะ อืมอือฮึ อืม อ๋ อ ครับ อืม เลือดเหรอ อ๋ อ ช่ ก็คือน้ำ แดงเป็นตัวแทนของการบูชาด้วยเลือด

ใช่และยิ่งเก่าไปกว่านั้นนะพี่รานครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีเลยค่ะอืมเขาชี้ให้เห็นบอกว่าคนในสมัยโบราณเขาใช้สีแดงในพิธีกรรมหลายหลายอย่างด้วยอืมอย่างเช่นพิธีฝังศพในคนสมัยโบราณอ๋อเขาจะมีการเอาผงดินเทศสีแดงเลือดอ่ะครับโรยเอาไว้ใน

ก็คือครับอาจารย์ฤษีเนรทาสพุทธคุณครับผมท่านบอกว่าอย่างงี้ค่ะครับในการบูชาบวงสวงสมัยก่อนเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ที่ขาดไม่ได้เลยคือเลือดค่ะอุ้ยเลือดเลือดฉันหิวเลือดเลือดใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ใช่อย่างนั้นหนูเหมือนตอบเหมือนกันเนอะเลือดเนี่ยถ้าห
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืมเพื่อบูชายันหรือบวงสวงอ่ามาเป็นเครื่องบวงสวงใช่ให้การทำวิธีนั้นอ่ะสำริดผลโอเคตัวอย่างการบูชากุมารทองในในสมัยก่อนน่ะครับยุคเก่าแก่ก่อนเลยอ่ะอืมก็จะต้องใช้เลือดสดสดในการสักการะบูชาโอ้คือเหมือนเหมือนการใช้เลือดเป็นการบังคับกุมารอ

อนุโลมว่าเราเปลี่ยนจากเลือดสดๆจริงๆอะ เป็นน้ำที่มันมีสีแดงดีไหม เป็นตัวแทนของ เลือดเพื่อเป็นเครื่องบูชา ครับ อ๋ อ
อา จะได้เป็นในบอกว่าเนี่ยสีแดงเหมือนกันเลย ใช่ ค่ะ อา เป็นนัยยะอีกประเภ ทหนึ่
ประมาณนั้นจำเป็นต้องเป็นสีแดงเพราะว่ามีความเชื่อกันว่าสีแดงเปรียบเสมือนเลือดและความหมายของสีแดงก็คือสีแดงคือสีพระอาทิตย์เท่ากับแสงสว่างนั่นเองนำความแสงสว่างนำความชัดเจนแจ่มจรัสอะไรอย่างนี้ถูกต้อง
อะก็มี ความน่าจะเป็นนะคะ และ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่านอกจากน้ำแดงแล้วเนี่ยนะ เออเออเออน่า สน ครับ
อาหารที่มักจะนิยมมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะนิยมเลือกอะไรที่เป็นสีแดงแดง สีทองทองเป็นหื ลัก อืม อ มจ้ะ
คือถ้าถ้าไม่ได้เป็นสีแดงทั้งชิ้นน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดแต้มสีแดง อืมอ่า
ผงแต้มแดงใช่หัวหมูอ่าก็จะแต้มแดงอ่าโอเคหมูสามชั้นก็จะแต้มแดงอ่า
ซาลาเปา จุดแ ดงๆ หรือแม้กระ ทั่งขนมเปี๊ยะพี่ รันอ๋อซาลาเปามีจุด แดงด้วยอ่า อ๋อ
โอเคเข้าใจได้ใช่ไหมฮะอ่าสังเออสังเกตเนอะตอนที่แบบเวลาอย่างอ่ะ
บ้านพี่ไหว้ไหว้ เจ้าคนจีนนะ สังเกตเลย มี จุดแดง ค่ะ อืม จะต้อง มี
จุด แดงแต้มแดง หรือว่าจะเป็นแบบสีแดงล้วนๆน่ะ ใช่ ถูกต้องครับ อื
อย่างเช่นเนี่ยน้ำแดงอย่างเงี้เขาก็เลยนิยมมาใช้ไหว้กันแต่ว่าก็ต้องมีพวกน้ำชาน้ำจันทร์อะไรที่เป็นเครื่องดื่มหลักที่เขาไหว้เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่นะคะ
แต่ละที่ไหว้แบบไหนอะไรยังไงหรือพวกขนมที่มีสีแดงสีอมชมพูอย่างเช่นขนมถ้วยฟูค่ะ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

ละกัน ในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานของสีแดงครับ ก็คือเขาส่วนใหญ่อะเนาะเขาจะนิยามกันไว้ว่าสีแดงเนี่ยจะเป็นสีที่จะดึงดูดในเรื่องของความรัก อืม ค่ะ
ความหลงไหล หรือแบบความเซ็กซี่อะ อ่าความ ร้อน แรงอะไรอย่างนี้ ความ ตื่นเต้นความแบบ ความน่าสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ความแบบร้อนแรง รุ่มร้อนอ่า อ๋อ ค่ะอื
ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านโหราศาสตร์ของประเทศจีนบ้าง ก็อย่างเช่นอะพูดง่ายๆเลยความเชื่อในหลักของฮวงจุ้ย ในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะบอกว่าสีแดงเนี่ยจะเป็นสีที่เรียกพลังและอำนาจ อืมค่ะ อ๋อ
รวมถึงสีแดงเนี่ยยังสามารถป้องกันสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วย อ่าซึ่ง ก็เนี่ยครับก็จะเป็นความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานของสี แดง ใช่เออนะประมาณนี้ค่ะ อืม ของ สีใช่ไหม เออมันก็มีความแบบ
ผนวกรวมกันเป็นสิ่งเดียวกันความหมายดีๆด้วยกันได้ แปลว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่แสดงถึงพลังและเป็นสีที่ค่อนข้างมงคล ก็เลยนิยม ใช้สีแดงรวมไปถึงเครื่องดื่มที่เป็นสีแดง อืม ใช่ใช่ครับใช้สีแดง
เออ มันมีความเกี่ยวข้องเนาะ อะเออใบตองจ๋า ไหน ไหนพูดถึงละ เรื่องเกี่ยวกับน้ำยังเข้าเรื่องเกี่ยวกับน้ำแดงอยู่เนี่ยอ่าใช่ อันเนี้ยพี่สงสัย ถ้าสมมติพี่สามารถเอาน้ำองุ่นหรือน้ำชาเขียวชาเย็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้ำหวานอะพูด ง่ายๆเลยได้วยอะ ยังไงคะอืม ต้องต้องพูดเรื่องน้ำกันต่อ อืม ค่ะ อ่า ปเซ่นไหว้หรือไปถวายกับแม่นางกวัก กุมารหรือื เจ้า ที่เจ้าทางอะไรเงี้ย อ ม

ชาเขียว หรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นน้ำอัดลมแบบอื่นไหม หรืออาจจะเป็นน้ำหวานน้ำผลไม้หรือ น้ำส้มเคยเห็นน้ำส้มใช่ไหมพี่รัน ที่เป็น ขวดๆอะ แบบนั้นก็มีเหมือนกันหนูก็เลย คิดว่ามันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล อาจจะไม่ได้ตายตัวเฉพาะเจาะจง เอออืมอืม เคยเห็นเคยเห็นครับจ้ะ อืม ครับ

น้ำส้มหรือแบบน้ำอารมณ์โคล่าเออน้ำเปรี้ยวหรือแบบน้ำเปรี้ยวแบบอยากหัวอ่ะอ่ะพูดชื่อเลยเอออะไรเงี้ยใช่คือเด็กเด็กอ่ะเขาจะมีความชอบหลากหลายเพราะเราก็รู้ว่ากุมารคือเด็กใช่เด็กอาจจะชอบแบบโกโกเย็นอ่าอะไรประมาณนี้แบบน้ำเปรี้ยวไหมน้ำหวานไหมน้ำช็อกโกแลตหรือน้ำเย็น
ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกอะไรแค่แบบมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมต้องเป็นน้ำแดงมันก็มีเหตุผลในตัวของมันเอง
แต่ถ้าไม่ได้ทำตามทั้งหมดก็คงจะไม่เป็นอะไรแต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่ออย่างที่พูดไปนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ฟังทั้งหลายเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะครับ
หรือว่าใครที่มีข้อมูลมีประสบการณ์ความเชื่อเกี่ยวกับการไปไหว้อย่างอื่นที่มันไม่ใช่น้ำแดง
หรือว่าฉันจะต้องไหว้น้ำแดงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นที่อยากจะแนะนำให้ใบตองไปหาข้อมูลมา
แนะนำให้ใบตองมาเล่า หาแบบความจริงว่าทำไม ต้องอันนั้นอันนี้อืม อืม
แล้วเดี๋ยวใบตองกับทีมงานกับพี่รันจะคัดเลือกเนื้อหาที่คุณผู้ฟังเนี่ยส่งกันมาแล้วไปหาข้อมูลครับผมอืม
และเดี๋ยวจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ส่วนใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ติชม
ได้เลยนะคะส่งกันมาได้เช่นเดียวกันขอบคุณมากๆเลยที่ส่งคอมเมนต์กันมาติชมกันมาได้ ครับผม
ทางเราแล้วก็ทีมงานก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขกันด้วยนะจ๊ะ
มี reverb มา ดูยิ่งใหญ่บอกเลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอน
แต่ยังไม่บอกตอนนี้ ใบตองจะนำเสนอเรื่องอะไรอยากให้รอติดตามกันและพลาดไม่ได้แน่นอนนะคะจ้ะ ครับผม

แล้วก็กระดิ่งกริ้งกริ้งกริ้งกริ้ง
แจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะที่ Channel ไทยรัฐออนไลน์ของพวกเรานะคะ
เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆที่พวกเราเนี่ยพร้อมนำเสนอให้ได้ฟังกัน

มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง

คุณค่ะพี่รัน จ้าบ๊ายบาย มูแต่รู้
มูแล้วต้องรู้เรื่อง